ไปต่อกันที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพเมื่อวานนี้กันบ้างนะคะ มีนักสู้ไทยนะคะที่ลงสู้ใน สาม รายการด้วยกัน และทั้ง สาม รายการก็สามารถเก็บชัยชนะน็อกได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ศึก ONE Championship นะคะ รายการ One Age of Greatness ที่สิงคโปร์ที่ Indoor Stadium สิงคโปร์เมื่อวานนี้นะคะ มีนักชกไทยลงแข่งขัน สาม รุ่นด้วยกันค่ะ คู่เอกของรายการนะคะ เป็นการพบกันของ สอง นักชกไทยศึกชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท เจ้าของเข็มขัดก็คือน้องโอไก่ย่างห้าดาว เจอกับผู้ท้าชิงรุ่

สู้ได้ทั้งหมดไม่ว่าทางวันจะจัดให้ไปชกในรุ่นไหนค่ะ รู้สึกดีใจมากครับรู้สึกดีใจมาก ที่ที่ ชนะแล้วก็เป็นการชนะน็อก เป็นไฟแรก แล้วก็อยากจะชื่นชม คู่ทู่ต่อสู้เสมาเพชร น้องเขาก็ แข็งแรงมากน้องเขาก็อึดมาก แล้วก็แล้วก็ชกได้เต็มที่ ขึ้นไปบนเวทีก็ชกเต็มที่ลงมา
เป็นน้องรักเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ
จังหวะนั้นก็คือจริงแล้วผมผมซ้อมผมซ้อมลูกลูกลูก

ซ้อมมาเพื่อหวังจะลักไก่ต่อย
พอดีว่าก็พอดีว่าทำได้
ส่วนอีกสองรุ่นนะคะที่นักสู้ไทยลงแข่งขัน
ก็สามารถเอาชนะน็อกได้ทั้งหมดนะคะ
ครูรงเดชดำรงสออำนวยสิริโชคอดีตแชมป์รุ่นนี้
เอาชนะน็อกมูฮัมหมัดจากปากีสถานไปได้ในยกที่สามค่ะ
เพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่ค่ะ
ที่ก่อนขึ้นชกบอกว่าจะชนะน็อกให้ได้ในยกที่สอง

ก็เอาชนะน็อกชาลีปีเตอร์สจากอังกฤษในยกที่สองค่ะ